ระหว่างคุณชมพู่ลูกค้ากับคนขายคือคุณทีน่า

กำลังรออยู่ว่าวันนี้จะไปเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า

หลายคนที่ดูข่าวตามข่าวนี่มันเป็นประเด็นมาหลายวันนะ

ลูกค้าต้องการขายกระเป๋าแอร์เมสมือสอง
ให้กับร้านของคุณธีน่าในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ปรากฏว่าทางร้านตรวจสอบดูแล้วก็บอกว่า
คือของปลอมเอาปากกามาเขียนหน้ากระเป๋าไว้เลย

อกจากนั้นตอนไลฟ์ยังบอกด้วยว่า
ถ้าเป็นกระเป๋าจริงจะให้เลยสองล้าน
จะเลิกเป็นกระเทยและจะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์ เออเนี่ยตอนเขียนกระเป๋าเนี่ยนะฮะ ตัวเจ้าของกระ ใช่
เป๋าเขาบอกโอ้โหเขาแบบช้ำใจมากที่กระเป๋าโดนเขียนแบบนี้ ใช่ค่ะทีนี้ท้ายที่สุดกระเป๋านี้ตรวจสอบแล้วทั้งในไทยและตรวจสอบที่สหรัฐผลออกมาเนี่ยเป็นของแท้เขาบอกว่าแท้
ยันเงา เอาไงล่ะทีนี้ สาม ข้อที่แม่ค้าพูดไปกลางไลฟ์
แล้วเมื่อวานนี้ทางฝั่งคนขายกับลูกค้า

แล้วสิ่งที่ทางร้านเนี่ยโอนเงินมาให้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน

ทางคุณชมพู่ที่เป็นลูกค้าเขายืนยันนะ

แล้วจะเอาสองล้านบาทตามที่มีการพูดไว้ในไลฟ์
นี่แหละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
เพราะหลายคนติดตามว่าการพูดออกมาจากปากแบบนี้
มันจะเอาความกันได้ไหม มันจะเป็นคดีกันได้ไหม เออ อืมอืม

คือทนายเกิดผลแก้วเกิดเมื่อวานก็ไปออกรายการด้วยกัน
ทีนี้ค่ะทนายเกิดผลบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผิดทางฝั่งคุณทีน่าเนี่ยสองข้อหา
ก็คือ หนึ่ง เรื่องของการยักยอกทรัพย์
เพราะว่าตอนแรกที่คุณชมพู่ส่งกระเป๋ามาให้ดู

แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์
คือเอาปากกามาขีดหน้ากระเป๋า
แล้วก็จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งสองล้านบาท

ทีนี้ค่ะ คือทนายเกิดผลเนี่ยพูดในแง่ของกฎหมายนะ
ตอนที่พูดในไลฟ์ไม่ใช่การพนันตามที่ทางฝั่งของทีน่าเนี่ยอ้าง
อืมการให้คำมั่นนะ ใช่
คำว่าคำมั่นจะไปสามารถฟ้องร้องในเชิงกฎหมายได้หรือไม่อย่างไร
ทนายเกิดผลเขามั่นใจว่าสามารถฟ้องร้องเรียกสองล้านบาทได้

ทีนี้ฝั่งของคนขายบ้างคุณทีน่า
คุณธีน่าเธอยอมรับความผิดพลาดในการตรวจสอบ
แล้วตอนแรกบอกว่าเห็นเหมือนกับตะเข็บ
เข็บขอบมุมมันดูมันดูไม่โอเคก็เลยเข้าใจว่าเป็นของปลอม
แต่สิ่งหนึ่งที่เธอทำไปแล้วคือโอนตังไปให้ทางฝั่งคุณชมพู่แล้วไง
แล้วไอ้ประเด็นที่พูดผ่านโซเชียลน่ะพูดเอาไว้สามข้อ
ถ้าเกิดแท้จะจ่ายสองล้านจะเลิกเป็นกระเทยแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงศ์
ทีนี้เขาบอกนะว่าพูดไปก็เหมือนกับพูดไปสนุกแค่นั้นเอง

อย่ามายึดมั่นถือมั่นว่าฉันเป็นเรื่องของการสัญญาอะไร
ไม่ได้สัญญิงสัญญาก็แค่พูดไปตอนนั้น
ใช่แล้วเธอบอกว่าสามข้อที่เธอพูดไปเนี่ยนะทำได้ข้อเดียว
ก็คือจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อจากณภาพัฒน์
อันนี้คือเป็นชื่อจริงนะแล้วจะกลับไปเป็นชื่อเดิม
แต่ชื่อเดิมเนี่ยไม่ใช่สรพงศ์นะจะเป็นชื่อเดิมที่แม่ตั้งให้

ชื่ออาจจะแมนหน่อยแต่ก็จะเปลี่ยนนะ
แต่ว่าชอบชื่อมงคลศักดิ์ชื่อเดิมที่แม่ตั้งให้
มากกว่าชื่อสรพงศ์ เออส่วนจะไม่เปลี่ยนเป็นสรพงศ์มันก็เรื่องของฉัน ใช่ค่ะ
แล้วนี่นักข่าวก็ถามนะว่าเอาแล้วพี่พี่จะเลิกเป็นกระเทยไหมคะ
แล้วเธอก็ตอบว่ามันเลิกได้เหรอแบบนี้มันเลิกได้เหรอ
ทีนี้ค่ะหลังจากนี้เนี่ยอาจจะนะมีการฟ้องกลับเจ้าของกระเป๋าก็คือฝั่งคุณชมพู่ด้วย ครับ

วันนี้ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปหาคุณทีน่าโทรไปหาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เพราะเราก็อยากถามแหละว่าสรุปแล้วไปเปลี่ยนชื่อหรือยัง
ปรากฏว่าคุณธีน่าปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
ทีนี้เอาไงดีไปดูหน้าเพจละกัน
หน้าเพจว่ามีอะไรเคลื่อนไหวไหมปรากฏว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหว
นอกจากโพสต์เดิมที่เคยโพสต์ไว้ตั้งแต่ สิบเก้า ธันวานะ

ใช่คนไปถามเปลี่ยนชื่อหรือยังเปลี่ยนชื่อหรือยัง

แต่ดูคุณธีน่าเธอก็ไม่ค่อยแคร์นะ

เธอบอกมันไม่ได้เป็นเรื่องสัญญิงสัญญาตามข้อกฎหมายนะครับ
คือหลายคนติดตามเรื่องนี้
บางคนก็บอกโอ้โหเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องได้
แต่ถ้ามันเป็นคดีออกมาแล้วมันถือว่าเป็นคดีตัวอย่างเหมือนกันนะ นะครับ เออ